มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่เดือนกว่า

คือพ่อกับแม่ของน้องปริมเนี่ยก็เป็นพ่อแม่วัยใส
แม่อายุแค่สิบห้าเองนะพ่ออายุสิบหก
แล้วพ่อกับแม่อายุยังน้อยก็ต้องทำงานไม่มีเวลาเลี้ยงลูก
ก็เลยฝากน้องปริมเอาไว้ที่บ้านคุณตา
แต่คุณตาไม่อยู่น้าสะพ้ายก็เลยดูแล
แต่พอแม่ไปรับน้องปริมกลับปรากฏว่าน้องปริมร้องไห้
แล้วก็อาเจียนแล้วก็ที่หัวเหมือนกับมีแผลบวม

ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลได้แป๊บเดียว

ก็ต้องเค้นถามน้าสะพ้ายว่าเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้ทางพ่อกับแม่ก็ไปแจ้งความนะคะ
กับตำรวจสพเมืองปฐุมธานีค่ะ
ว่าน้องปริมลูกสาววัยสี่เดือนเศษเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
นำลูกไปฝากเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านของคุณตา
อยู่หมู่สองตำบลบางครูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา

ก็เลยให้น้องปริมอยู่กับน้าสะพ้าย
พอแม่ไปเจอน้องปริมร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยนะคะ

ที่ศีรษะด้านขวาของน้องปริมบริเวณใกล้กับท้ายทอย
โอ้โห บวมเป่งเลย
แม่บอกเห็นลูกอาการไม่ดีแบบนี้

ปรีมนอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลไม่กี่ชั่วโมง

แล้วลงความเห็นว่าน้องปริมเสียชีวิตเพราะกระโหลกแตกสมองฟกช้ำ
จากการที่ศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคมค่ะ

ก็ต้องสอบปากคำน้าสะพ้าย
เพราะน้าสะพ้ายเป็นคนเลี้ยงน้องปริม

ตำรวจเลยเชิญนางสาวกันตนาบุญตาหรือจอยอายุยี่สิบเก้าปีน้าสะพ้ายมาสอบปากคำ
ตอนแรกปฏิเสธลูกเดียวเลยค่ะไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรทั้งนั้น
ตำรวจเค้นสอบอยู่หลายชั่วโมงนะคะสุดท้ายรับสารภาพค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม น้าสะพ้ายบอกว่า
ก็ให้น้องปริมนอนเปรย์แกว่งเปรย์แต่แกว่งเปรย์แบบแรงมากอะ
จนเปรย์ฝั่งหนึ่งหลุดออกจากหัวตะปูปลายเปรย์ที่ผูกไว้กับตะปูอะค่ะ
ค่ะร่วงน้องปริมก็เลยร่วงลงมาก ระแทกพื้น
กระแทกพื้นแล้วพื้นเป็นปูน แล้วหัวกระแทกอะ
แต่น้าสะพ้ายทำยังไงต่อรู้ไหมคะน้าสะพ้ายก็ผูกเปรย์ใหม่แขวนเปรย์ใหม่
จับน้องปริมนอนในเปรย์เหมือนเดิม แค่นั้นเลย ไกวเหมือนเดิม อืม
คือไม่ไปส่งโรงพยาบาลไม่ดูแผลไม่อะไรไงก็ปล่อยไว้แบบนั้นนะคะ
พฤติกรรมแบบนี้ตำรวจบอกว่าถือว่าเป็นความผิดนะคะจะอ้างไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ได้นะคะตำรวจแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนำตัวฝากขังศาลจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปที่วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี
ญาตินำร่างอันไร้วิญญาณของน้องปริมมาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่ค่ะแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
คุณแม่ของน้องปริมที่อายุแค่สิบห้าปีเนี่ยค่ะก็บอกกับทีมข่าวว่าแม่เองเนี่ยเป็นแคดดี้
อยู่ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งส่วนพ่อของน้องปริมอายุสิบหก
เป็นช่างเชื่อมทำงานอยู่กับลุงในกรุงเทพวันเกิดเหตุเจ็ดโมงเช้ายี่สิบเจ็ดกันยายน
คุณตากับคุณยายไปส่งน้องปริมให้กับคุณตาเพื่อช่วยเลี้ยงดูแลเพราะว่าตัวเองต้องไปทำงาน
เจ็ดโมงครึ่งน้าสะพ้ายเนี่ยค่ะแชทไลน์ไปบอกในลักษณะที่ต่อว่าเธอ
บอกว่าทำไมไม่ดูลูกเอง วันนี้ต้องไปทำธุระกัน อืม
เหมือนกับโทรไปไลน์ไปต่อว่าเนี่ยข้อความตามนี้เลย อืม ไลน์ไปบ่นนั่นแหละ
เก้าโมงปุ๊บ ก่อนที่แม่จะไปทำงาน แม่บอกว่าคิดถึงลูกขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
ขี่รถจักรยานยนต์แวะไปหาลูกก่อนก่อนไปทำงานนะคะ
จอดรถหน้าบ้านคุณตาปุ๊บได้ยินเสียงลูกร้องดังมาจากในบ้านนะคะ
รีบเข้าไปดูลูกนอนอยู่ในเปรย์ลักษณะก็คือมีผ้าขนหนู
มีเชือกผูกหัวผูกท้ายแล้วก็ผูกติดอยู่กับเสา
แล้วก็มีตะปูตอกอยู่ที่หน้าต่างอะค่ะแต่ไม่เจอตา
เจอแต่น้าสะพ้ายไกลเปรย์อยู่แล้วน้องปริมก็อยู่ในเปรย์
แต่น้องปริมร้องดังเลยนะ สักพักเนี่ยค่ะก็ร้องสะอึกสะอื้น
หนักกว่าเดิมแล้วน้องปริมก็อาเจียนออกมา
แม่บอกว่าโอ้โหอาการแบบนี้ไม่ไหวอุ้มลูกขึ้นมาดูดีกว่า
แล้วก็เห็นว่าที่หัวลูกด้านขวาบริเวณไทยทอยบวมเป่งเลย
ถามถามน้าสะพ้ายว่าน้องปริมโดนอะไรมา
สะพ้ายตอบว่าเป็นอะไรไม่รู้โดนแมลงสัตวกัดต่อยแล้วมั้ง
นี่ตอบแบบนี้แต่แม่บอกลักษณะอาการมันไม่ดีแล้วอะค่ะ
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาย่าของน้องปริมแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
ก็พาไปที่โรงพยาบาลปากเกร็ดสองพอไปถึงโรงพยาบาลน้องปริมปากเขียวแล้วอะ
ซีดแล้วค่ะคุณผู้ชมทางหมอทางพยาบาลก็รีบส่งห้องฉุกเฉิน
บ่ายสองโมงเสียชีวิตเลยน้องปริมเสียชีวิตเลย
คือแม่ของน้องปริมบอกว่าคือติดใจในคำพูดของน้าสะพ้ายไง
คือถามแล้วว่าน้องปริมโดนอะไรทำไมไม่บอกกันตรง
ทำไมมาอ้างว่าถูกแมลงต่อย
หัวบวมค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเจอ
คือลูกคนแรกหนูก็กลัวแล้วคือน้องคางนอนคางเหมือนเด็กร้องไห้หนักค่ะ
ก็ค้างค้างค่ะ แล้วบัวไม่มีรอยอะไรเลยค่ะ
แผลที่หัวก็เพิ่งมาเจอที่โรงพยาบาลป้าแฟนก็เจอค่ะ
เขาเพิ่งสารภาพเมื่อวานค่ะ เขาบอกเท่าที่ได้ยินมาค่ะ
เขาบอกว่าเปย์ขาดค่ะแบบสารภาพว่าเปย์ขาด
นี่ก็เลยผูกแล้วก็เอาน้องนอนต่อก็ไม่ได้คิดอะไร
หนูอยากรู้ว่าทำไมถ้าน้องตกไปจริงทำไมเขาไม่บอก
ตั้งแต่แรกว่าทำน้องตกเปรย์เราก็รีบพากันไปส่งน้องอาจจะรอดก็ได้
มันอาจจะไม่ถึงจุดที่จะต้องแจ้งความเพราะว่าก็คุยกันได้ค่ะ
แต่คือเขาไม่ยอมรับตั้งแต่แรกมันก็เลยต้องสงสัย
นี่ไงสิ่งที่แม่น้องปริมสงสัยคือทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ปริมตกลงมาจากเปรย์ตั้งแต่แรกทำไมไม่รีบพาไปหาหมอ
ปริมอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะเนี่ยค่ะ
ส่วนย่าของน้องปริมก็บอกว่าตัวน้องปริมเองตั้งแต่เกิดมา
ก็ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรไม่เคยงอแงอะไร
แต่ที่น่าสงสัยก็คือตัวน้าสะพ้ายที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
ทำไมมาอ้างว่าถูกแมลงกัดจนสมองบวม
ถ้าเกิดบอกกันตั้งแต่แรกพาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรก
ก็อาจจะรอดนะคะแต่สุดท้ายก็เพิ่งไปสารภาพกับตำรวจว่า
ทำน้องปริมตกเปรย์เพิ่งจะมายอมรับเอาสุดท้ายปลายทางไง ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าบอกกันตรงตั้งแต่แรกเรื่องอาจจะไม่บานปลายขนาดนี้
เดือนเป็นไปไม่ได้จะตกจากที่นอน หรือว่าช่วงเปผูกออกมาแค่นี้หล่นมา ก็ไม่น่าจะถึงว่าสมองข้างหลังเขา ไอ้นี่แหลกขนาดนี้ไงแบบเหมือนว่า มันมันเขาบอกแตกอะสมองแตกอะ กะโหลกแตก
ถูกตีไหม หรือไม่ก็อาจจะตกจากที่สูง สูงกว่าที่ไม่ใช่เปล ใช่ในความคิดนะนะ ใช่ อืม อาจจะอุ้มแล้วหล่นมือหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
คือเราพูดไปถึงว่าในในผลสันนิษฐานในความที่เรามองภาพจากที่ ลูกเล่า
และถามว่าคุณจะบอกว่าไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้เลย

อืมคือย่ายังสงสัยอยู่เลยต่อให้บอกว่าตกเปรย์ลงมา
แล้วทำไมถึงแผลสมองบวมขนาดนั้นน่ะ
คือน่าจะตกมาจากที่สูงกว่านั้นหรือว่าโอ้โหไกลเปรย์แรงขนาดไหน
คือหลายคนสงสัยบาดแผลเพราะว่ารักษณะมันเหมือนหัวแตก
เพราะมันปริออกมาแล้วก็เรื่องที่ว่ามันกระทบกระเทือนถึงขั้นกระโหลกร้าวแบบนั้น